ใครหลายคนพี่ป้านะโดนตกไปหมดแล้ว

มีความพูดเก่งมีความเป็นธรรมชาตินะคะ
คือได้ยินจากคุณแม่มาโดยตรงเลยค่ะ

จอมเทอร์เลนส์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องวินค่ะ
จะไม่ให้สมัครเป็นแฟนคลับได้ไงคุณผู้ชม

แล้วก็ทะเลนส์มากจริงค่ะ

และความน่ารักนี้ก็ไม่ได้แบบแค่เตะตา

ยังไปเตะตาเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วย

บอกเลยนะคะว่างานนี้นะแม่เขาบอกนะ
แม่หนูเล็กบอกว่าไม่ได้รับจ้างง่ายนะ
เพราะว่าคุณแม่หนูเล็กบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ

ว่าไม่ใช่จะรับทุกงานนะคะ

ต้องได้ความเห็นชอบจากคุณวินก่อน

แล้วนะคือดีจริงก็จะยอมรับงานรีวิวค่ะเรียกว่าเป็นคนที่ซื่อสัตว์กับผู้บริโภคจริง

อะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณแม่หนูเล็กหน่อยค่ะ
เขาเถียงเลยว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้แม่ไม่ต้องพูดนะมันไม่ใช่
เด็กสมัยนี้เนาะ เขาซื่อสัตว์กับความรู้สึกตัวเองนะ
ใจได้นะอะไรที่ผ่านน้องวินมาแล้วเนี่ยแสดงว่าอร่อย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขวัญใจสำหรับพี่ป้าน้าอานะคะคุณผู้ชม